คุณผู้ชมครับขีดเส้นใต้เมืองไทยของเราวันนี้นะครับ
เราจะพูดถึงที่ไม่ใช่เรื่องการเมืองบ้าง
อาจารย์สุภาพบอกวันนี้ขอพักเรื่องการเมือง
เอามาถึงเรื่องความวุ่นวาย
ของสายไฟสายสื่อสารสายอะไรต่าง
ที่มันโอ้โหดูวุ่นวายระยงระยางระเกะระกะ
มันอีรุงตุงนังอยู่แล้วคุณจำได้ไหมวันสองวันก่อน
มีนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ขี่มอเตอร์ไซค์ที่ปฐุมธานีแล้วก็ไปโดนสาย
คือเกี่ยวตรงคอโชคดียังไม่เป็นอะไรมาก

คือปัญหาแบบนี้มันทำให้เกิดอุบัติเหตุ
เราสองคนอ่านรถปลดทุกข์เนี่ย มีมาบ่อย ใช่ครับ
สายระโยงระยางแต่ทีนี้จะแก้ไขกันอย่างไร

ทมจะนำสายสื่อสารลงใต้ดิน
ทัศนวิสัยสวยงามและที่สำคัญต้องปลอดภัยด้วย

จากการวิเคราะห์ของอาจารย์สุภาพคลี่ขจายกันครับ

เพราะเราคุยเราบ่นกันมานานแล้ว
ว่าเอ๊ะ สายไฟฟ้าสายสื่อสารสายโทรศัพท์ทั้งหลายทั้งปวง
ที่พาดผ่านอยู่บนบนเสาไฟฟ้า เสาสื่อสารเนี่ย
มันอินุงตุงนังมากขนาดต่างประเทศเขาเอาไปโพสต์
ไม่เคยเห็นในประเทศไหนมาก่อนมองฟ้าไม่เห็นฟ้าว่าอย่างนั้นเถอะครับ
เห็นแต่สายไฟระโยงระยางเต็มไปหมด ท่านดูภาพแต่ละภาพที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ดิ
คือเรียกว่าเอ๊ะมันเกิดคำถามว่ามันอะไรกัน
แล้วก็มีเสียงเรียกร้องว่าทำไมเราไม่เอาสายไฟฟ้าเหล่านี้
สายโทรศัพท์สายเคเบิลเหล่านี้ลงดินเหมือนในนานาประเทศเขา
เพื่อนบ้านเราขณะนี้ประเทศที่เขากำลังพัฒนาเขาเอาลงดินกันแล้วนะครับ
เหลือแต่บ้านเรานี่แหละแล้ววันนี้ก็ไปเห็นหัวข่าวนี่
สองปีสายสื่อสารเกลี้ยงกรุง กอ ทอ มอกับกสทชเก็บลงใต้ดิน
ในเนื้อข่าวบอกว่ากอทมกับกศธชวางแผนนำสายสื่อสารลงใต้ดิน
ตั้งเป้าสองปี เรื่องของกอทมนั่นก็ส่วนหนึ่ง
แต่ว่ากศธชเนี่ยซึ่งกำกับดูแลกิจการวิทยุ
กิจการโทรทัศน์กิจการโทรคมนาคมเนี่ยเขามีหน้าที่บทบาทโดยตรง
วันนี้ ท่านเลขาถากรตันตสิทธิ์ท่านก็จะเดินหน้าเรื่องนี้
ตอนนี้คุณถากรตันทศิษย์เลขาธิการกสทชอยู่ในสายนะ
ขอคุยเรื่องนี้กับท่านหน่อยสวัสดีท่านเลขาครับ
สวัสดีครับท่านสุภาพครับผมถากรครับ
ครับตกตกลงจะเริ่มต้นเรื่องนี้ยังไงครับ
เรื่องนี้นะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ครับ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชา ท่านสั่งใน ครับ
คณะกรรมการดีอีเลยนะครับบอกว่าสายสื่อสารทั้งหมด
เนี่ยหรือสายไฟฟ้าเนี่ยต้องลงดินให้แล้วเสร็จนะครับ
ซึ่งตรงสายไฟฟ้าผมแยกอย่างนี้นะครับว่าสายไฟฟ้าเนี่ย ครับ
จะลงดินเนี่ยคงต้องใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะครับเพราะว่ากระบวนการในการที่
เอาสายไฟฟ้าลงเนี่ยตามแผนของการไฟฟ้าเนี่ย
จะใช้ระยะเวลาประมาณสัก หกเจ็ด ปี นะครับ ซึ่งท่านนายกเองท่านก็บอกว่า อืม อืมฮะ
ถ้าลงหกเจ็ดปีขนาดนั้น คงมันนานเกินไป เพราะฉะนั้นแยกกันทำโครงการ
ของสายสื่อสารเนี่ยเวลาเราเอาลงเนี่ยนะครับ มันจะลง มันจะลงที่ความลึกเนี่ย
มันน้อยกว่าสายของการไฟฟ้า สายของ การไฟฟ้าเวลาลงด้วยความลึกเนี่ย อืม อืม
ลึกประมาณสองเมตรขึ้นไปแต่สายสื่อสารเนี่ยจะลึกประมาณหกสิบเซนเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการในการที่เอาลงเนี่ย มันจะเร็วมาก ถูกไหมครับ
ครับ เทคโนโลยีใหม่เนี่ยเปิดหัวต้นถนนปลายถนนก็ลงได้แล้ว ถูกไหมครับ ฮะ
ในการที่จะวางท่อต่างต่างครับดังนั้นเนี่ยโครงการนี้ก็สืบเนื่องจาก
ไปดำเนินการในเรื่องนี้ นะครับ ซึ่งขณะนี้กทม ร่วมกับกสทชเนี่ยนะครับ ครับ
ทุกเส้นทางหลักในกทมและเส้นทางรองทั้งหมด
ซึ่งตกอยู่ประมาณ สองพันหกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ผมเรียนท่านสุภาพก่อนนะครับว่าครับ
เส้นทางหลักและเส้นทางรองในกรุงเทพมหานครทั้งหมดนะครับ ครับ
มีอยู่ประมาณ สองพันหกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร จะเอาลงดินทั้งหมด ให้เสร็จภายในสองปีอืมอืม
ซึ่งกระบวนการนี้นะครับจะเริ่มต้นใน ปลายเดือนพฤษภาคมนี้ นะครับ ครับ
ท่านจะเห็นว่าในเส้นทางที่เราทดลองก่อนให้เห็นนั้นนะครับ
ในเส้นทางพหลโยธินทั้งหมดตั้งแต่อนุสาวรีย์ชัยไปทั้งหมดตลอดเส้นทางนี่นะครับ
ผ่านหน้าธนาคารกสิกรไทยทั้งหมดขณะนี้เอาลงดินหมดแล้ว
เส้นทางสายสุขุมวิทนะครับบางเส้นทางเนี่ยก็คือลงดินหมดแล้วนะครับ
ในขณะนี้ก็คือต่อไปนี้ก็คือ สองพันหกร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ย
พอเราสร้างท่อเสร็จกศชเองก็จะต้องบังคับ
ให้ผู้ประกอบการทางด้านโทรคมนาคมและผู้ประกอบการทางด้าน สื่อสารนะครับ
ที่มีสายที่พาดอยู่บนเสาของการไฟฟ้าเนี่ย
นำสายดังกล่าวเนี่ยมาลงอยู่ในท่อของกทมทั้งหมด
จะเห็นนะครับว่าหนึ่งก็คือประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับนะครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า หนึ่ง เรื่องความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนเอง ครับ
เมื่อสักครู่นะครับชอบใจมากที่พาดหัวข่าวบอกว่า
สายสื่อสารสายไฟฟ้าต่างๆที่พาดตกลงมา
เราจะทำกรุงเทพมหานครให้เป็นนครแห่งอาเซียนให้ได้
สายทั้งหมดเนี่ยจะต้องลงดินทั้งหมด
ครับ ทุกคนจะเห็นนะครับว่า เมื่อสายสื่อสารลงดินทั้งหมดเนี่ยนะครับบ้านเมืองเราจะเป็นระเบียบมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยสองสิ่งนี้ก็คือเราจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสองปี
เดี๋ยวอีกประมาณสักเดือนธันวาคมท่านผู้ว่ากทมรับปากแล้วนะครับ
บอกว่าเมื่อโครงการเริ่มดำเนินการในเดือนพฤษภาคมนี้
ปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างทันที
คิดว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับ ในสี่ระยะนี่นะครับก็คือ
จะสามารถดำเนินการได้เนี่ยอย่างน้อย ระยะแรกระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สามระยะที่สี่นะครับ
จะได้ไม่น้อยกว่าประมาณ สี่ถึงห้าร้อย กิโลเมตร
ซึ่งจะเอาลงในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่เลย นะครับครับ
เส้นทางไหนเสร็จก่อนจะดำเนินการลงก่อนไปเลย นะครับ ครับ
เพื่อที่จะให้ ประชาชนได้เห็นภาพว่าเมื่อลงไปแล้วเนี่ย
มันมีความทัศนียภาพต่างๆมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ครับ
ท่านจะเห็นทัศนียภาพของกรุงเทพมหานครจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน
เป็นสายอะไรเป็นสายโทรศัพท์พื้นฐานใช่ไหมครับส่วนใหญ่
สายเขาเรียกว่าสายสื่อ สายสื่อสารเนี่ย
รวมทั้งสายของเคเบิลทีวีสายโทรคม แล้วที่สำคัญที่ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ครับ
สายพวกนี้เป็นสายที่ติดตั้งมาตั้งแต่ยี่สิบสามสิบปีก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาสายมาพาดนี่ทุกคนเนี่ยอืมอืม
ไม่รู้ว่าสายพวกนี้ พอเราลื้อออกมาเนี่ยนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสายที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว
ผมเรียนท่านตรงเลยเป็นสายที่ไม่ได้ใช้งานแล้วภาพในอดีตที่ผ่านมา
แต่ก่อนเรามีสายต่างๆภาพเป็นเรื่องการสื่อสารที่มัน ยังอยู่ในระบบของยุคเดิมอยู่
ถูกไหมครับมันยังเป็นระบบของสองปีหนึ่งปีในอนาคตในอดีตที่ผ่านมา
แล้วตอนหลังไม่ได้ใช้แล้ว ไม่ได้ใช้แล้วแต่เขาไม่รื้อออกครับ
นี่คือส่วนหนึ่งถูกไหมครับอีกส่วนหนึ่งที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นอยู่ประมาณ
เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นนะครับว่าพอเรารื้อสายในเส้นทางของพหลโยธินที่โชว์ภาพให้เห็นก่อนเนี่ยนะครับ
ให้ทุกเจ้าเนี่ยมาชี้สายของตัวเอง มีสายที่ใช้งานอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองครับ
นอกนั้นเป็นสายที่ อดีตของบริษัทที่ปิดตัวไปแล้ว ในอดีตที่ผ่านมาเยอะแยะไปหมดเลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอลากลงมานะครับน้ำหนักนี่เป็นเป็นตันๆนะครับ โอ้โหครับ
เป็นตันๆหลายตันเลยครับพอลาก ลงมาเนี่ยครับหนักจริงๆมันถึงเกิดปัญหาต้นไฟเสาไฟก็รับน้ำหนักไม่ได้ฮะ ฮะ
แล้วอย่างโครงการนี้ ฝ่ายไหนเป็นคนออกค่าใช้จ่ายครับ
กรทม จะเป็นคนสร้างท่อทั้งหมดในการที่จะเอาลงใต้ดิน

เป็นการจูงใจให้เขาเอาลงทั้งหมด

หักค่าใช้จ่ายจากเงินที่จะนำส่งกองทุนของกศธช.
ส่วนที่สามเนี่ยกสชก็จะกำกับดูแลว่า
การที่ไปเช่ากับกรทมจะต้องเป็นอัตราค่าเช่าที่ในราคาที่ถูก
สะท้อนต้นทุนด้วยเมื่อวาน อืม
ว่ากรทมก็บอกว่ายินดี กับทางกสทช.
เราทำเรื่องนี้เพื่อประโยชน์ของสาธารณะเพราะ ฉะนั้นเนี่ยไม่มี การคิดกำไรขอให้เอาสายลงดินให้ได้เท่านั้นเอง นะครับครับ ฮะ ฮะทีนี้
ทีนี้อย่างนี้ครับ แจ้งวัฒนะเนี่ยมันก็พันกันอยู่ระหว่าง คุยกันครับ
กรุงเทพกับนนทบุรีหรือเลยไปนิดนึงเป็นที่ปากน้ำเนี่ย
มีโครงการจะทำต่อไหมครับเพราะว่ามันก็อยู่ในสภาพเดียวกัน
ไม่ครับคือคือเราเรียนอย่างนี้นะครับว่าเส้นทางหลักเนี่ย
เส้นทางหลักในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลบางส่วน
แต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในเขตของของนนทบุรีนะครับ
ที่ทำนี่ก็คือขณะนี้ก็คือในตัวเขตเทศบาลทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ครับ จะให้ทางเทศบาลเป็นผู้ดำเนินการ ต่อเนื่องกัน อ๋อ ครับ
ในส่วนไหนที่อาจจะออกไปในส่วนของชนบท
ก็จะเป็นการจัดระเบียบสายนะครับไม่ได้เอาสายลงดินทั้งหมด
แต่ว่าในชนบทนี่ก็คือ การเอาสายลำเลียงก็คงไม่คุ้มค่า
นะครับ แต่จะมีการจัดระเบียบสายให้มันจัดระเบียบให้มันเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น ครับ
ไม่เป็นอันตรายกับพี่น้อง ประชาชน ครับเอาละครับพอพอได้เห็นภาพก็เป็น
เป็นข่าวดีของประชาชนคนกรุงเทพแล้วเขาเรียกร้องเรื่องนี้มานานแล้ว
ท่านเลขาขอบพระคุณมากครับ ขอบ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
เราจะเห็นภาพใหม่ของกรุงเทพมหานครเงยหน้าขึ้นไปสายไฟฟ้า
สายสื่อสารระยงระยางสองปีครับจากนี้ไปจะไม่ได้เห็น
บ้านเมืองจะได้สวยงามขึ้นตอนหลังนี้เขาทำตึกทำอาคารสวยงาม
ไปเจอสายสื่อสารพวกนี้หมดเลยครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
นะครับจะไม่วุ่นไม่วุ่นวายแล้วใช่ไหมไม่วุ่นวายเป็นข่าวดีครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ ขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ

ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ในในบ้านเราเนี่ยก็มีนะบางหมู่บ้านเขาก็เอาตรงนี้มาเป็นจุดขาย
คือเอาสายไฟลงดิน ลงดินดูสะอาดตาเรียบร้อยสวยงาม
แต่ทีนี้มันก็ต้องไปแก้ปัญหาเกิดว่ามันมีเหตุอะไรที่มันขัดข้อง
การที่จะไปตรวจสอบไปซ่อมแซมมันจะทำได้อาจจะไม่สะดวกเหมือนบนดินนะคะ
แต่เมื่อกี้ก็ได้ฟังแล้วเนาะความลึกของระหว่างการเอาสายไฟลงดิน
กับสายสื่อสารลงดินมันแตกต่างกันด้วยรวมถึงเรื่องของวิธีการด้วยนะครับ